มาดูต่อกันที่สาวคนนี้คุณผู้ชมค่ะไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย
ไม่ใช่เรื่องหุ่นเพราะว่าหุ่นเธอดีอยู่แล้วสำหรับมารีเบอร์เนอร์
แต่ที่ต้องโฟกัสนั่นก็คือเรื่องของการตอบคำถาม
โดยเฉพาะถ้าถามถึงเรื่องแฟนเก่าเนี่ยตอบดีดีมีวลีเด็ดตลอดตลอดเลย
ในรายการใหม่ล่าสุดนะเธอทำเองมารีฝากไว้ให้คิด

เดิม อี พี ศูนย์แซ่บแซ่บฟาดฟาดฟาดขนาดไหนอะไปดู
ตะโกนคำว่า
บอกอะไรได้กับแฟนเก่าหนึ่งคำอยากบอกว่า เอ่อ ไม่
มีใครทนได้อย่างเงี้ยเท่าฉันแล้วเนี่ยมันคืออะไร
ไม่ทนในเรื่องของการมีคนอื่นการมีคนอื่นเรื่องนอกเหนือจากนั้นอะเราทนทุกอย่าง
ชีวิตนี้ขาดผู้ชายไม่ได้จริงหรือเปล่า ก็ขาดได้นะแต่ทำ
เราต้องขาดด้วย อืมปากเลยนะ
บมาก ตอบหลายอย่างเนอะ
แต่แฟนเก่าหลายคนบอกกันนภัสหรือเปล่า จริง ๆ แฟนเก่ามารีก็มีหลาย
เขาบอกแล้วว่าฝากไว้ให้คิด
ก็ช่วยคิดต่อแทนเราด้วยละกันนะคุณผู้ชมนะ